เหตุการณ์นะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะเป็นสามียิงภรรยาเหมือนกัน
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันเป็นเวลาตีสองคุณผู้ชมสามีเองก็กำลังนอนหลับอยู่แล้วค่ะ
สักพักได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กที่หน้าต่างบ้านเขาอยู่คนเดียวไง
แล้วตีสองพอลุกขึ้นมาดูก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสวมหมวกกันน็อก
ลักษณะเหมือนพยายามยัดงัดหน้าต่างบ้านก็เลยควักปืนยิงสวนไปกะขู่ให้หนี
อ่าปรากฏได้ยินเสียงตอบกลับมาฉันเองจำได้ว่าเป็นเสียงภรรยาค่ะ
คือเมียมาเหรอเมียมาแต่มาแบบงัดประตูหน้าต่างบ้าน
ซึ่งเขาบอกว่าภรรยาเขาเองก็เหมือนกับไม่ค่อยไว้ใจเขา
ใช่เพราะว่าคือบ้านหลังนี้เขามาเช่าอยู่เพื่อเปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และอยู่คนเดียว
ส่วนภรรยากับลูกเนี่ยอยู่อีกหลังหนึ่งไง ก็เลยอาจจะแอบย่องมาดูหรือเปล่า
นอนกับใครหรือเปล่าก็เลยแวะมาตีสอง สามีเองก็ไม่ค่อยไว้ใจว่าใครจะมาบุกบ้านอะไรหรือเปล่า
ใช่คือเขาเคยคือเขาทำงานเป็นอาสาตำรวจด้วยนะคะคุณผู้ชม
มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเศร้าขึ้นครับสามีที่ว่านี่ก็คือนายขจรศักดิ์ค่ะ
หรือว่ากุ้งอายุสี่สิบสามปีนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปมอบตัวเองเลย
เอาอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอที่เป็นอาวุธใช้ยิงภรรยานางสาวมณฑาทิพย์
จนเสียชีวิตเนี่ยติดตัวไปด้วยค่ะเขายังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่เลยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
เช่าบ้านหลังนี้เอาไว้เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็อยู่คนเดียว
จากเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยเขายังทำงานช่วยเหลือสังคมด้วยนะ
เป็นอาสาสมัครตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งร่วมกับตำรวจไปจับผู้ต้องหาคดีพกอาวุธปืนมาเอง
แล้วก็โดนผู้ต้องหารายนี้เนี่ยข่มขู่เขาด้วยอืมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ช่วงกลางดึกเขาบอกมีผู้ไม่หวังดีไหนจะคว่างปลาก้อนหิน
คว่างปลาขวดเบียร์ใส่บ้านหลายต่อหลายครั้งก็เลยเริ่มที่จะพกปืน
พกอาวุธเอาไว้เพื่อป้องกันตัวอืมทีนี้ก่อนเกิดเหตุค่ะ
เล่าให้ฟังในคืนเกิดเหตุนะเขาออกตรวจร่วมกับตำรวจ
กลับถึงบ้านเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนอาบน้องอาบน้ำอะไรเสร็จก็นอนหลับ
ตีสองค่ะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็มีเสียงผิดปกติที่หน้าต่างเป็นแบบก๊อกแก๊กเหมือนคนพยายามงัดหน้าต่างอะค่ะ
ครับพอเฉง้อดูปุ๊บเห็นเงาคนใส่หมวกกันน็อก
เขาก็รู้สึกว่าท่าไม่ดีแล้วก็เลยควักปืนออกมา
คิดว่าต้องเป็นคนร้ายที่เคยขู่ไว้แน่แน่ควักปืนเก้ามอมอออกมา
แล้วยิงสุ่มไปเลยที่หน้าต่างหนึ่งนัดตั้งใจจะขู่ให้คนที่มาไม่หวังดีเนี่ยหนีไป
ครับ สิ้นเสียงปืนได้ยินเสียงผู้หญิงสวนกลับมาบอกว่า
กูเองนี่กุ้งอืมพอได้ยินเสียงปุ๊บจำได้เลยค่ะ
เอ้าเสียงภรรยารีบวิ่งเปิดประตูบ้านมาโอ้โห
สภาพที่เจอคือภรรยาค่ะถูกยิงเข้าที่หน้าท้องบาดเจ็บสาหัส
ก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยพาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายภรรยาเสียชีวิตนะคะ กุ้งนี่คือคงชื่อเล่นของภรรยานะ
กุ้งคือชื่อของนายขจรศักดิ์กูเองนี่กุ้งคือบอกว่ากุ้งนี่นี่เขาเอง
โอ้โหแล้ว กระสุนจังหวะไปเข้าหน้าท้องเลย เข้าท้องเลย
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเข้าหน้าท้องได้
คือนายขจรศักดิ์ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าภรรยาเนี่ยนะที่ด้อมมองตะคุ่มตะคุ่ม
หมวกกันน็อกมาแอบดูตอนตีสองเนี่ยเพราะภรรยาระแวงว่าเขาไปคบหาผู้หญิงคนใหม่หรือเปล่า
เลยแอบมาดูค่ะว่านอนกับใครไหมแล้วภรรยาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างหน้าต่างเสร็จปุ๊บ
อืมปีนขึ้นไปบนเบาะรถไง เหยียบขึ้นไปบนเบาะรถแล้วก็พยายามชะโงกดูผ่านทาง อ๋อ
ช่องลมอะค่ะของกำแพงแล้วก็พยายามจะแง้มหน้าต่างดูว่าเอ๊ะ
สามีฉันนอนกับใครหรือเปล่าพอยิงสวนไปปุ๊บมันเลยเข้าท้อง
ยืนขึ้นไปแบบนั้นเท่ากับว่าช่วงท้องช่วงเอวมันอยู่ตรงกลางหน้าต่างพอดี
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเขาเสียใจมากนะพอรู้ว่าเป็นภรรยาของตัวเอง
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาแอบดูแบบนี้เพราะว่ารักภรรยาคนนี้มากนะ
เพราะภรรยาคนนี้เนี่ยช่วยดูแลลูกทั้งสองคนของเขาที่เป็นลูกติดจากภรรยาเก่ามาเป็นอย่างดีเลย
เขาก็เลยมามอบตัวแล้วบอกขอรับผิดทุกอย่าง

ซึ่งเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่หน้าต่างเนี่ยฮะ รูขนาดนี้หนึ่งรูรูกระสุน

ชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนดีนะยืนยันขยันตั้งใจทำมาหากิน
โดยที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นมักจะขับรถวนเวียนมาที่บ้าน
แล้วก็คว่างปลาก้อนหินขวดเบียร์ใส่บ้านนี้อยู่หลายครั้ง
เพื่อที่จะข่มขู่เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นอาสาตำรวจ

ก็มีคนอาฆาตบ้างมีคนอยากเอาคืนบ้างอะไรแบบนี้

ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นใจไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันมีลูกสองคนแม่ก็เสียเร็ว ซึ่งเมียที่ว่ามีลูกก็เสียเร็วซึ่งมันต้องแหล่ลูกสองคนซึ่ง มันก็ดีนะ เมื่อกี้เขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาลองปีนให้ดูลักษณะ
ใช่ไหม ว่าขึ้นไปบนแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็จะชะโงกดูสามีว่า

ตำแหน่งก็เข้าท้องพอดีเลยนะคะ
ซึ่งพอตำรวจสอบปากคำแล้วเนี่ย
สามีรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

ไม่ได้ตั้งใจฆ่าภรรยาจริงเข้า
ว่าเป็นคนร้ายตั้งใจหวังจะยิงขู่ค่ะ

ทางญาติเองก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวนะคะ

แล้วก็รับสารภาพสำนึกผิดกับสิ่งที่กระทำ

ไปนะคะ ก็ต้องไปสู้คดีต่อในชั้นอายการ
หรือว่าชั้นศาลว่าจะเป็นการลักษณะของการป้องกันตัวไหม